ตกใจเรื่องนั้นมากกว่าที่เธอเล่าเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการ

เจ้าโลกยักษ์นะฮะใหญ่กว่าปกติสิบเท่า

ดูสิเดี๋ยวนี้เธอฝึกอ่านข่าวอย่างนี้แล้วเหรอจริงข่าว

แต่ที่จะไปฝึกอะฝึกเอาไว้ เขาส่งมาให้อ่าน

อวัยวะบวมโตกว่าคนทั่วไปในสิบเท่านะครับ

ใช่ดับฝันนะฮะในการมีคนรัก

ด้าน แพทย์เองเนี่ยมึนหัวมาก นะครับมีภาพ ประกอบ ตรงไหน

เมื่ออวัยวะของเขามีขนาดใหญ่มาก

ประหนึ่งว่าเป็นขาที่สามอะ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

เท่าขายาวเท่าขาเนี่ยเกิดจากอะไรแต่จะพยายามผ่าตัดช่วยนี่กำลังจะผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งเขาไม่ยอมแพ้
จบแล้วเนี่ยเป็นเรื่องหนุ่มเคนย่า
มีรูปที่ไม่เซ็นเซอร์เดี๋ยวเราขอเขาดูป่ะ